นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
แล้วก็ผู้บริหารสยามภารกรนะครับ

ให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมทราบแล้วครับ
สวัสดีค่ะ สยามพารากอนขอแสดงความ
และผู้บาดเจ็บ
ดิฉันขอเรียนเชิญทุกท่านที่อยู่ณที่นี้
ร่วมยืนและตั้งใจสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาที
เพื่อไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตร่วมกันค่ะ
นี่คือคุณชฎาทิพย์จูตระกูลครับผู้บริหารสยามภารกร
ท่านกล่าวไว้อะไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็แสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บ
แม้ผู้บริหารและพนักงานจะได้ระงับเหตุอย่างสุดความสามารถ
และอบพยพลูกค้าออกจากพื้นที่
และรักษาความปลอดภัยให้ร้านค้าและพนักงาน
จนสามารถควบคุมเหตุการณ์ได้ในเวลาอันรวดเร็ว
แต่ก็เกิดความสูญเสียขึ้นเป็นวงกว้าง
ทางห้างขอน้อมรับคำแนะนำมาพัฒนา
และป้องกันไม่ให้เกิดเหตุอีก

ยืนสงบนิ่งไว้อะไรเป็นเวลาหนึ่งนาทีครับ
ขณะที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี

ท่านก็ขึ้นเวทีนี้เช่นเดียวกันนะครับ

แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับญาติ
ของผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิต
เชื่อว่าทางสยามภารกรและเจ้าหน้าที่รัฐ
ได้พยายามอย่างสุดความสามารถ

รัฐบาลจะหามาตรการป้องกันอย่างเต็มที่
ไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำอีกครับ
ส่งกำลังใจให้กับญาติพี่น้องรวมถึงทั้งผู้บาดเจ็บ แล้วก็ผู้ที่เสียชีวิต เหตุการณ์สุดวิสัยไม่ไม่สามารถควบ
ได้แต่ว่าผมเชื่อครับว่าทาง ศูนย์การค้าสยามพารากอนเจ้าหน้าที่รัฐได้พยายามจนสุดความสามารถ
ก็ขอให้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ส่วนการป้องกันต่างที่จะตามมา

จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง

แล้วก็โรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติไทย

โทรศัพท์ถึงท่านเอกอัก
ราชทูตจีนประจำประเทศไทย

โทรไปขอโทษแสดงความรับผิดชอบ

แล้วก็ให้ความมั่นใจว่ารัฐบาลไทยจะดูแลผู้ได้รับบาดเจ็บ

และเชื่อว่าทางการจีนจะเข้าใจว่าเหตุการณ์นี้

รัฐบาลไทยรัฐบาลไทยพร้อมจะประสานงาน

เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว

มันเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในจังหวะที่

เปิดทางให้นักท่องเที่ยวชาวจีน

แต่ว่าเอาล่ะคุณผู้ชม
ต้องช่วยกันนะครับหาทาง
แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กลับคืนมาครับค่ะ

นายกรัฐมนตรีไปที่สยามภารกรเนี่ย

ว่าให้แสดงออกถึงความมั่นใจ

เมื่อวานนี้สยามภารกรไม่ได้ปิดนะคะ

ที่มาทำพิธีไว้อาลัย

มีทั้งช่วงสายแล้วก็มีช่วงเย็น

เทียนสีขาวที่อยู่ในมือนี้เนี่ยแหละค่ะ

ในการจัดกิจกรรมช่วงเย็นเนี่ยก็คือ

ทีตรงทางขึ้นสะพานลอยใกล้กับด้านหน้าทางเข้าออกประตูหนึ่งของสยามพาราก
แล้วก็มีทั้งกลุ่มคนไทย

ร่วมกันจุดเทียนสีขาวไว้อาลัย

แสดงความไว้อะไรอย่างสุดซึ้งที่บริเวณนั้นน่ะนะคะ
ได้คุยกับประธานของกลุ่มเป็นหนึ่งก็คือคุณชลิดาพละมาศ
บอกว่าเป็นการแสดงออกเพื่อให้เห็นว่าคนไทยทุกคนเนี่ยตกใจเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่มีใครอยากให้เกิดความสูญเสียค่ะ
ดังนั้นจึงอยากออกมาแสดงความไว้อาลัยส่งต่อกำลังใจให้กับครอบครัวผู้สูญเสีย
ซึ่งความเห็นส่วนตัวของคุณชลิดาที่เป็นประธานของกลุ่มเป็นหนึ่งเนี่ย
บอกว่าจะต้องเข้มงวดเรื่องของข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชน
อยากให้มีการปรับแก้ไปตามยุคสมัย จะได้ป้องกันป้องปรามไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะ
แล้วก็จุดเทียนส่วนบรรยากาศช่วงสายเกือบเกือบเที่ยงเนี่ยนะคะ
หลังจากที่ห้างเขาเปิดให้บริการแล้ว มีชายชาวจีนคนนี้ค่ะ คุณผู้ชมดูในมือเขา
ถือช่อดอกไม้สีขาว ช่อลิลลี่สีขาวห่อด้วยกระดาษสีดำ เอาไปวางตรงทางเข้าห้าง โอ้ ครับ อืม
นี่เป็นการไว้อาลัยนะคะ แล้วตอนนั้นน่ะนักข่าวที่ไปทำข่าวที่สยามพารากอนเนี่ย
ถ่ายภาพเอาไว้ยังเข้าใจว่าผู้ชายคนนี้เป็นครอบครัวของชาวจีนที่เสียชีวิตหรือเปล่า
เป็นเพื่อนเป็นญาติไหมตอนที่ไปคุยกับผู้ชายคนนี้ค่ะเขาชื่อว่านายลี่ตรงหยาง
เขาบอกว่าผมไม่ได้รู้จักผู้เสียชีวิตเป็นการส่วนตัวนะแต่ผมเป็นชาวจีนเหมือนกัน
ผมขอเป็นตัวแทนเพื่อนร่วมชาติเอาดอกไม้มาไว้อาลัยแสดงความเสียใจกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นี้
รับเลยนะว่าเหตุการณ์นี้ทำให้นักท่องเที่ยวหลายๆคนหวั่นใจที่จะมาเที่ยวเมืองไทย
แต่หลังจากนี้เนี่ยมีมาตรการความปลอดภัยที่เข้มงวดขึ้น เชื่อว่านักท่องเที่ยวจีนก็จะกลับมาอีกลองฟังเขาหน่อยค่ะ 今天这个并没有什么准备，我就随便说点我想说的吧。呃，首先对这边这个枪击案的受害者表达哀悼，并且对我们的中国同胞表达哀悼。我们的中国同胞。
呢，就只是一位两两个双胞胎女孩的母亲，两个未成年双胞胎女孩的母亲，才三十四岁。 เอาจริงๆนะดิฉันไปดูในเว็บป๋อในเว็บของ
มากเลยนะก็ถามแหละว่าทำไมเนี่ยคนไปเที่ยวไทยเยอะขนาดนั้นน่าตกใจมากนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็มีคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ก็ไปพิมพ์ในนั้นด้วยบอกว่าตอนนั้นอยู่ในเหตุการณ์
หมอบอยู่ใต้โต๊ะในร้านอาหารตกใจจะตายอยู่แล้ว
วานนี้ก็ยังมีลูกค้าทั้งชาวไทยชาวต่างชาติมาใช้บริการ
แต่ค่อนข้างบางตาเพราะว่าเมื่อวานนี้
บรรยากาศช่วงสักประมาณเที่ยงซึ่งจริงคนก็น่าจะมีพอสมควร
แต่คนก็ไม่คึกคักเหมือนปกติเพราะว่าหลายคนก็น่าจะยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่
หวาดกลัวไม่กล้าที่จะไปห้าง
มีร้านค้าบางร้านค้าที่เขาขอเลยนะเมื่อวานขอปิดให้บริการ
เพราะว่าพนักงานเองก็เผชิญเหตุคือเหมือนกับการหยุด
เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจเรียกสติกลับคืนมา
รวมถึงบางร้านที่แบบอาจจะกระจกแตกต้องขอปิดก่อน
เพื่อที่จะซ่อมแซมให้กลับมาใช้บริการได้ตามปกติ
คือเราคนไทยเวลาเข้าไปดูพวกคอมเมนต์หรืออะไรอย่างนี้ของชาวจีน
คือท่านต้องให้เขารู้สึกนะ ท่านต้องปล่อยให้เขารู้สึกนะ ใช่ เออ
นึกถึงว่าถ้าเป็นประเทศนักท่องเที่ยวของเราไปประสบเหตุเนี่ย
คือเขารู้สึกเสียใจได้ให้เวลาเขาสักนิดนึง
เข้าไปตอบโต้อย่าเข้าไปต่อว่านะครับเรื่องแบบนี้
ใครก็รู้สึกยังไงผมฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ
แต่แชร์นิดนึงนะคุณผู้ชมจำได้ไหม
ย้อนไปตอนที่มีเหตุการณ์ระเบิดที่ห้างสรรพสินค้า

ตอนนั้นเนี่ยพอหลังผ่านเหตุการณ์ไปวันเดียว
ก็ลงไปทำข่าวไปเจอนักท่องเที่ยวที่เป็นต่างชาติเป็นคนสิงคโปร์
เขาก็บอกว่าเขาเข้าใจดีว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่บนโลก
มันแค่เกิดขึ้นผิดที่ผิดเวลาผิดจังหวะ
แต่เขาเข้าใจได้ยังไงก็ประเทศไทยเป็นประเทศที่นักท่องเที่ยวอยากมาแล้วก็รักพร้อมจะกลับมาทุกเมื่ออยู่แล้ว เออ นะ ค่ะ